สวัสดีแฟนๆรายการเศรษฐีป้ายแดงที่น่ารักทุกท่านครับในช่วงเทศกาลสงกรานต์กับวันหยุดยาวๆแบบนี้ใครที่กำลังอยู่ในช่วงของการเดินทางก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพส่วนใครที่ไม่ได้ไปไหนแล้วนั่งเปิดไทยรัฐทีวีอยู่วันนี้รายการเศรษฐีป้ายแดงได้ประมวลทุกเรื่องราวไอเดียการสร้างอาชีพและการสร้างรายได้มาให้กับคุณผู้ชมได้ชมกันอีกครั้ง
ที่ไอเดียการทำเงินเรื่องแรกคุณผู้ชมเชื่อไหมล่ะครับว่าการปลูกเตยหอมก็สามารถสร้างเงินล้านต่อปีได้แถมลงทุนแค่ครั้งเดียวเก็บเกี่ยวได้ยาวถึงสิบปีเลยล่ะครับ เราส่งออกเนี่ยมันเขาต้องการกลิ่นไซส์ปลอดสารพ

อย่างดี ผมเชื่อว่าเกษตรกรที่ปลูกใบเตยน่าจะอยากรู้วันนี้ผมนัดผู้เชี่ยวชาญไว้ จะเลือกซ้ายเลือกขวาดีไปถามเขาดีกว่าครับ
โอ้โหนี่ไงโอ้โหสวัสดี้ค่ะผมมีอยู่สองต้นเนี่ยอารมณ์แบบมันเป็นต้นกล้าของต้นไบเตย
ซีดๆหน่อยแต่เนี่ยโอ้โหนี่เขียวดูสวยงามเลยอันไหนดีครับ ซ้ายขวา ไอ้แบบที่แบบ เ ขียวๆอ่อนๆ แต่ลุง ว่าลุงว่าจะเป็นไอ้ตัวนี้มากกว่า ไอ้นี่แห ละ

ดีน้ำต้มอะไรดีก็มันจะพุ่งเลยจะติด

พอมันงามแล้วดีไม่ดีมันจะหง่อยได้
เพราะว่า ภูมิต้านทานมันน้อยมัน มันจะหงอย
ที่มันใหญ่ยาวสีเข้มกลิ่นหอมเนี่ย
มันขายได้ราคาอย่างที่เขาว่ากันจริงเหรอครับ
มันเป็นการต้องการของตลาด
วันหนึ่งเนี่ยสร้างรายได้ให้กับลุงโพสักเท่าไหร่?

กิโลกรัมละยี่สิบบาทไปคูณเอาเองแล้วกัน
รายย่อยคือพวกระดับสองร้อยโลร้อยโลนี่ก็มีทุกวัน

แสงนี่ก็สำคัญสำหรับใบเตย
ลุงก็เลยทดลองดูว่าแสงสว่างกับแสงทึบเนี่ย

เราจะเพิ่มความกว้างของใบแล้วก็ความยาวของใบนะด้วยแสง
จะสังเกตดูได้ว่าแสงทึบเนี่ยนะมันจะทำให้ใบมันกว้าง
ใบเป็นมันใบสีเขียวนะส่วนไอ้แสงสว่างนั้นนะก็จะทำให้มันยาวเพราะว่าสมัยนี้ต้องทำเตยให้มันกว้างและมันยาวที่ที่ตลาดต้องการแต่เรื่องการเปลี่ยนแปลงของมันเนี่ยเดี๋ยวธรรมชาติหรือเวลาจะเปลี่ยนแปลงของมันเองนะเพราะว่าเดี๋ยวถึงเวลามันจะเคลื่อนตัวมันเองจากทึบจะสว่างจะสว่างจะเป็นทึบสลับ
นี่โอ้โหแล้วใหญ่ยาวใบหนาใบแน่น เออกลิ่นมันมันมันหอมมากเลยนะกลิ่นหอมๆแบบนี้แหละครับ
อยากให้ผู้สูงอายุเป็นเศรษฐีเหรอ?
ก็อยากให้เขาออกกำลังกายแล้วก็มีรายได้
สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณลุงโพมากเลยนะครับ
ดูเป็นไอเดียก็ได้ทำขายก็รวย
คุณอาจจะเป็นเศรษฐีคนต่อไป
เรื่องของการทำเกษตรใครว่าจะสร้างเงิน
ไม่ได้ ขอพาคุณผู้ชมไปสัมผัสอีกหนึ่งฟาร์มที่น่าสนใจ ที่ตั้งอยู่ใจกลางกรุงเทพ
มหานครฟาร์มแห่งนี้นอกจากจะสร้างรายได้เป็นล้านล้านต่อปีแล้ว
ยังเป็นฟาร์มแห่งแรงบันดาลใจอีกด้วยล่ะครับ
พี่เป็นเจ้าของบริษัททำ organizer อยู่ สิบ ปีครับ ไม่เกี่ยวกับ

เป้าหมายของพี่กับแฟนร่วมกันเนี่ยคือ

คิดว่าตัวเองมี passion มีเงินมีทุกอย่างพร้อม

ที่ตรงนี้เนี่ยต่ำกว่าถนนเมตรห้าสิบสองคือมันไม่มีแหล่งน้ำอยู่ติดที่นี่เลยดังนั้น
ยามฤดูฝนท่วม ฤดูแล้งขาดน้ำ สาม.

เพราะเป็นที่เช่าเราไม่ใส่ไฟเข้ามา
อันที่สี่ดินไม่ดีแน่นอนเพราะเป็นที่หนองน้ำ
อันที่ห้าใส่ไปเลยไม่ใช้เคมี

หัวข้อนี้แสดงว่าไม่มีที่เป็นของตัวเอง

พี่โบ้ไปดูฟาร์มต่างๆอยู่อยู่หลายฟาร์มนะครับ

ต้องไปดูดน้ำเสียจากข้างนอกเข้ามา
วันละแสนลิตรนะครับ
โดยปั๊มชัก หนึ่ง ตัวกับแผง สอง แผง
ถ้าพี่โบ้ไม่ใช้พลังงานฟรี
พี่โบ้ต้องเสียค่าไฟเดือนหนึ่งประมาณ สามถึงห้าพัน บาทต่อหนึ่งจุด

ดังนั้นเราจำเป็นต้องใช้ได้อยู่อย่างเดียว
คือพลังงานจากไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์
ผมก็คิดว่าวันนี้มอเตอร์พัฒนาถึงขีดสุด
ทำให้แผงโซลาร์เซลล์ตัด สาม อย่างไปไปต่อกับมอเตอร์
มันสามารถที่จะใช้ปั่นน้ำ แล้วก็ใช้ลดอุณหภูมิได้แล้วครับ

แต่เราสามารถเก็บน้ำไว้ในที่สูงในรูปแบบของพลังงานจลน์

น้ำเราไหลได้ทั้งวันทั้งคืนโดยที่เราไม่เสียค่าไฟครับ

ถังน้ำสูงสุดนั้นเราพี่โก้เรียกเขื่อน
เต็มเขื่อนปุ๊บลงไปที่ฝาย
ถังกระบะปูนสี่เหลี่ยมแต่ละกระบะ

จนมาถึงต่ำที่สุดปลายน้ำเรียกแก้มลิง

โมเดลเนี่ยมันเอาไปใช้กับทุกที่เลย
ด้วยไฮโดรโปนิกค่าไฟศูนย์บาทนะครับ

เก็บน้ำที่สูงเรียกเขื่อน ปล่อยลงมาเป็นฝายชะลอน้ำ

แล้วก็เอาค่าไฟศูนย์บาทดูดน้ำขึ้นเขื่อนนะครับ
ชุดนี้ก็ทำมาสองปีกว่าแล้วครับ

แล้วก็ในปริมาณที่มากกว่าถึงหลายเท่านะเห็นไหมครับ

ถ้าผักสลัดทุกๆวันเราปลูกวันละสี่ร้อยต้น
คูณด้วยสิบบาท เราจะได้รายได้วันเท่าไหร่ สี่พัน
เดือนมีสามสิบวันคูณไปเราจะได้เดือนเท่าไหร่
พี่โบ้อยากจะบอกคนที่หลายคนที่ทำเกษตร

เน่าก่อนเพราะของเยอะก็ล้นตลาด

ตลาดต้องง้อเรานะครับไม่ใช่เราต้องง้อตลาด
สำหรับพี่โบ้เนี่ยไม่มีคำว่าไม่ได้ไง
มันพลาด step ที่ หนึ่ง ต้องแก้ step ที่
สอง step ที่สาม step ที่สี่ step ที่ห้า
ไม่มีคำว่าไม่ได้แต่จะไปอย่างไรเท่านั้นเอง
งั้นการลองผิดลองถูกไม่ได้หมายความว่ามันเสียหายแบบสิ้นเชิง
แต่เป็นการเสียเวลาและเสียเงินมากกว่า

ไม่น่าเชื่อนะครับว่าใจกลางกรุงเทพมหานครของเรา
จะมีฟาร์มเงินล้านที่เป็นแหล่งเรียนรู้แบบนี้ด้วย
และอีกหนึ่งสวนใจกลางกรุงเทพมหานคร
ที่ไม่พูดถึงไม่ได้นั่นก็คือ
ส่วนมะนาวลุงจำรัฐที่นอกจากคุณลุงวัยเก่าท่านนี้
เพาะพันธุ์มะนาวเป็นสายพันธุ์ของตนเองแล้ว
ยังส่งออกไปไกลถึงต่างประเทศอีกด้วยล่ะครับ
มะนาวเนี่ยถ้าไม่มีน้ำ
มันก็เหมือนความรักที่มันไม่มีหัวใจ

ถ้าไม่อยากดราม่าลองหันมาปลูกมะนาว

ผมก็เลยพาคุณผู้ชมมาเจอกับคุณลุงที่นี่
ลูกมะนาวของเขาลูกเท่ากำปั้น
วันนี้ตามผมมาเดี๋ยวจะไปหาคำตอบกันครับ

โอ้โห สวัสดีครับ

โอ้โหสวนมะนาวของลุงจำหลัดกว้างใหญ่ไปศาลนะ
อยู่ใจกลางกรุงขนาดนี้ของเรามันใหญ่มันเยอะขนาดไหน
คือพันพันสองร้อยกว่าตารางวาครับ
ก็ประมาณสักสองไร่นิดๆได้ โอ้โหแต่ก็ถือว่าใหญ่อยู่นะ แล้วเราปลูกมะนาวไว้เยอะแยะเลยอะ ครับ ครับ
ครับหนึ่งใจรัก สองเพื่อเงินสามชื่อเสียง
แล้วก็ไว้สอนลูกศิษย์ด้วย
เรื่องของการปลูกมะนาวแน่นอนเราชอบ
แต่ว่าปลูกมะนาวมันก็ไม่ง่ายถูกไหม
ไม่มีความรู้ปลูกอะไรไม่ก็ไม่ขึ้น
เห็นบอกว่ามะนาวของเราเนี่ยนะได้รับการพัฒนาโดยตัวของคุณลุง
ผมทำกับมือเองตัวเองครับ
สมพันธุ์ขึ้นมาใหม่แล้วทำขึ้นมาเอง
ประมาณกี่สายพันธุ์แล้วเอาแบบว่าตัวเลขกลมเลย
เวลานี้สี่สิบหกสายพันธุ์ครับ

ไอ้ต้นนี้ใช่ไหมเป็นสายพันธุ์ที่เราทำขึ้นมา
แล้วเป็นสายพันธุ์ที่ภาคภูมิใจมากสร้างชื่อให้กับเรา
ก็คือ อันนี้จอยี่แปด
จอยี่สิบแปดก็คือย่อมาจากจำรัฐชื่อของลุงแกแหละ

เปรี้ยวหอมเปลือกไม่ขม
เดือนเดือนหนึ่งมันสร้างรายได้ให้กับลุงจำหลัดเท่าไหร่

แต่ถ้าขายเดือนหนึ่งได้เป็นพันต้นมันเท่าไหร่อะ
โอ้ยไม่ต้องพูดเลยปะโถ

คือมะนาว จริงฮะ มันลูกมะนาวจริงเปล่า

นาวพันยี่แปดที่ผมจดทะเบียนไว้ฮะ

เปรี้ยวเปรี้ยว
เคี้ยวเปลือกคือมะนาวทั่วไปเขาจะขม
แต่ของผมขมไม่ขมลองเคี้ยวดู

และนี่คือช่วงสำคัญของการที่จะเป็นเศรษฐีมันคือช่วงของการผสมพันธุ์ผสมพันธุ์มะนาว
แล้วที่ผมถืออยู่นี่คืออะไรครับเนี่ย นี่ดอกของมันนะเราจะต้องเอาเกสรตัวผู้ของต้นอื่นที่ดี
มาผสมกับเกสรตัวเมียตัวนี้ โดย เราต้องตัดออกให้หมดอ้าวแล้ว แล้วเกสรตัวผู้ที่อยู่รอบๆตัวเมียนี่ล่ะ
เอาเกสรตัวผู้ของต้นอื่น มาผสมกับเกสรตัวเมียตัวนี้ แบบนี้ถือว่าใช้ได้ไหม ครับครับ ใช้ได้ฮะ
คือทุกชนิดพืชทุกชนิดถ้าคุณขายนอกฤดูคือเงินทั้งนั้นเป็นผู้นำคือโอกาสจะได้มากกว่าจะได้มาเร็วกว่า
เอาละครับคุณผู้ชมครับสำหรับวันนี้เราก็ได้เรียนรู้เทคนิคต่างเยอะแยะมากมายนะ
นี่แหละครับเคล็ดลับทำเงินง่ายดูเป็นไอเดียก็ได้ทำขายก็รวย
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณลุงจำรัฐมากนะครับขอบคุณครับ ครับ
ใครอยากเป็นเศรษฐี ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ เก๋าไม่เก๋าดูได้จากมะนาวของคุณลุงเองได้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
ครับ ลุงอยู่กับต้นไม้ ไม่เครียด
ทำให้อารมณ์ดีเดี๋ยวต้นนั้นออกดอกเดี๋ยวต้นนี้ออกลูกอะไรเนี่ย
มันก็จะทำให้ชีวิตของเรานี่ไม่เครียดแล้วทำให้อายุยืนด้วยครับ
ลุงก็ชื่อลุงสวัยศรียานะครับ อายุ เจ็ดสิบเก้า นะครับนะ

มาอะไรมาชมสวนลุงมาศึกษาหาความรู้เขาก็จะมาซื้อไปด้วยทำสวนเนี่ย
เสียบยอดมันทำได้ตลอดทั้งปี

ต้นไม้ต้นเดียวออกลูกสิบเจ็ดอย่าง
ที่ลุงทำไว้เนี่ยต้นเป็นต้นไม้สังมะขวิดก็ได้

เพราะว่ามันเป็นต้นไม้ที่หากินเก่ง
ทนแรงน้ำท่วมก็ไม่ตาย
ยอดมะกรูดมะนาวส้มเกี้ยงส้มเขียวหวาน
ส้มเช้งส้มโชกุนส้มมือส้มซ่าส้มโอ
มะนาวพวงมะนาวด่างเทียนมะนาวไร้เม็ดมะนาวไข่
มะนาวทูลเก้าเรามีเนื้อที่นิดเดียวเราก็สามารถปลูก
ออกมาพวกมานั่งไหว้กัน
มาร้อยคนตีร้อยอย่างถูกจนได้
ครับอันนี้ครับพริกกับหัวแกล้งพริก
เสร็จแล้วเราก็เอาดินใส่กระถางเต็มแล้ว

แล้วเอาต้นพริกมาปลูกที่ตูดมันอะ
แล้วก็คว่ำกระถางไว้นะเจ็ดวัน

ก็จับกระถางหงายขึ้นเอาลวดเนี่ยแขวน
ครับนี่เห็นไหมฮะออกดอกออกลูกเพียบเลยมันเวียนหัวมันอะ
นี่พอออกลูกมาก็ขวดมาสวม
เดี๋ยวมันโตอยู่ในขวดก็ขายได้ลูกละร้อย

เนี่ยบางทีเขานั่งกินลุงก็ไปนั่งเฝ้าเขา

บอกนิดกินหน่อยเดี๋ยวจะขอขวด
ได้มาก็มาล้างทำความสะอาด
ปลูกผักบนต้นกล้วยครับ นี่ครับ
อยากกินผักอะไรก็เอาไม้เจาะต้นกล้วยให้เป็นรู

ดูปลูกอ้อยลำเดียวรวยครับ

แป๊บเดียวมันกลัวตายเห็นไหมครับ

นี่ใครจะแต่งงานนะครับใครชมรายการเนี่ยครับ
ถ้าไงงานมาเอาต้นอ้อยจากลุงนะครับ
เอาไปแห่ขันหมากจะอยู่กันแบบยืดยาว

แห่กันไปคูณไปถึงบ้านเจ้าสาว
แล้วปลายยอดยังไม่ออกจากบ้านเจ้าบ่าว
ครับนี่ครับปลูกบวบนะครับ

อันนี้ไม่ได้เอาหินถ่วงนะครับ

อันนี้ลูกเล็กเราก็ใช้ก้อนหินเล็กก่อนนะครับ

เดี๋ยวเวลานั้นเราก็เปลี่ยนก้อนหินนะครับ

ก้อนหินมันโตมันก็น้ำหนักมันก็จะเยอะ

มาได้เลยครับมาศึกษาหาความรู้มา
เอานำเอาความรู้นี้ไปทำได้เลย

เพราะว่าลุงจะทำของแปลกไว้ที่สวนเยอะนะครับ
อยากมาเที่ยวสวนลุงก็มาเลย

กินกันให้ชื่นใจกันดีกว่าครับ

กินไปฟังวิธีทำเงินไป
ในแบบคุณอ๊อฟมารุชากันครับ

ด้วยท่าทางบุคลิกและรอยสักแบบนี้
ขนาดพี่รอปภเข้ามายังทักเลยใช่ไหมคะ?

เขาบอกผมเอ่อให้ไปขับรถไปให้นายลงก่อน อ๋อ เออแล้วคุณอ๊อฟว่าไงอะ

ช่วงแรกๆครับช่วงแรกตอนที่เขาอยู่ในเมืองใหม่ๆเนี่ย
ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็เดินครับเดินสมัครงาน
แล้วก็เห็นป้ายปิดติดรับสมัครงาน

เฮ้ยเรามันมีแค่ปหกเอง ครับอืม

ละครชีวิตของพี่ไมค์พิรมพรนะครับ
เดินไปแล้วก็แบบสมัครงานไม่ได้ไม่มีวุฒิอะไรอย่างนี้ครับ

มันประสบความสำเร็จอะไรยังไงบ้างไหมมันให้อะไรเราบ้าง

ก็ไม่เจอประสบการณ์หรอกคนมาเล่าให้ฟังก็เท่านั้นแหละฮะ

สุดท้ายเนี่ยมาพบรักกับชาได้ยังไงนั่นดิ

เพราะฉะนั้นทำนี้มันเริ่มจะแย่แล้ว

เราเคยขายน้ำมาก่อนตอนที่เราจะมาอยู่ในเมืองเราเคย
น้ำมาก่อนน้ำมันทำง่ายลงทุนก็น้อยกำไรก็ดี
ผมก็เลยมีไปยืมเงินเข้ามาสองหมื่นบาท

ใช่ผมต้องต้อง ใช่ครับ สองหมื่นไม่ใช่น้อยนะ

ได้ง่ายครับอืมครับผมก็วาดวาดเองเลยวาดเองปุ๊บสุดท้ายแล้ว
ผมก็ไปให้ร้านเขาทำเป็นแบบสำเร็จมา
แล้วก็ได้มาผมก็มาแปะที่ที่หน้าร้าน เกิดเป็นมารุชา
แล้วสิบเก้าบาทเองทำไมต้องราคาสิบเก้าบาทอะ
มันถูกมาก ผมเคยขายน้ำเอ้ยมันมันต้นต้นทุนมันถูกอะครับ
ต้นทุนมันถูกทำไมเขาถึงมาขายแพงแล้วก็ เฮ้ยไหนๆเราทำแล้ว อืม
ผมก็เลยทำขายสิบเก้าบาทดีกว่าราคานี้ก็สำคัญ ครับ
บางทีไอ้ร้านข้างผมเนี่ยขายยี่สิบบาทแถมไข่มุกของผมเนี่ย
สิบเก้า บาทไม่ได้มีท็อปปิ้งไม่ได้ไข่มุกนะเขาก็อาจจะมาเลือกมาซื้อร้านผม
เพราะเขาเห็นแค่ตัวเลขอะครับ ได้มาหมดแล้วเราได้ร้านพร้อมจะตั้งแล้ว
โก้เราก็จัดการเรียบร้อยราคาเราก็กำหนดเอาไว้ครับ
คุณคุณมองหาอะไรต่อ อ่าหาสูตรครับผมก็เปิด YouTube ดูบ้าง
แล้วก็ลองผิดลองถูกหลักก็ลองผิดลองถูกแล้ว พรุ่งนี้ขาย โอ้โ ฮ
จนได้รสชาติที่ลงตัว ยังไม่ลง ไม่ลงครับ รสชาติสามสี่เดือนกว่าจะลง
ทิ้งเลยเหรอคะเดี๋ยวคุณทำคุณทำเททิ้งมากี่แก้วแล้ว
เยอะครับเยอะ เกินครับ คือจ เป็นพันไหม นี่
มันต้องมันต้องอย่างเงี้ยมันต้องอย่าง นี้เนาะ จริงๆพันแก้วก็อาจไปอยู่กับ
ลูกค้าแหละครับเขาก็ซื้อไปอะ ใช่ ใช่ครับ ค่ะ คือช่วงนั้นขายไปด้วย
ขายไปด้วย ใช่ตอนนั้นเราไม่มีทุนที่จะมาเสียแล้ว ปลูกไปเรื่อย ปลูกไปเรื่อย
ครับมันต้องทำมาแล้วมันต้องขายให้เขา ทานแล้วครับ แต่อยาก รู้ feel อะ
วันที่คุณขายวันแรกอะ เออเป็นยังไง เออ คิดในใจว่าวันละยี่สิบแก้ว
ได้แก้วละสิบเก้าบาทได้พันกว่าบาทอะไรอย่างเงี้ยก็พอจะมาจ่ายค่าเช่าห้องได้
นะฮะกำไรมันห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไง ใช่กำไรกำไรมันห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
คือเขาบอกว่าจุดเปลี่ยนอีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามีการถ่ายรูปแล้วก็โพสต์ลงไปในโซเชียล ใช่ครับ

มันไม่เคยถอยหลังนี่หว่า แสดงว่าตรงเนี้ยทำเนี่ยมันต้องเจอ keyword สำคัญที่เป็นจุดเปลี่ยนของเราครับ ครับ
เอ๊ะอะไรคือแฟรนไชส์ ก็ไปศึกษาดูเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอเค ครับ
เอาละพร้อมแล้วสดก็คงที่แล้วอะไรอย่างนี้แหล่งวัตถุดิบก็มีแล้ว

เพราะแฟนชายเนี่ยทำให้คุณอ๊อฟมีรายได้บอกว่ามีช่วงหนึ่งแปดล้านในหนึ่งเดือน
ก็ตอนนั้นก็เป็นช่วงที่แบบว่าคนก็อยากได้อาชีพนะครับ
คนตกงานบ้างอะไรบ้างนะครับใช่เพราะฉะนั้นเขาก็มองหาอาชีพเสริม
อาชีพอะไรที่เป็นอาชีพสำเร็จที่มันไม่ต้องไปคิดไม่ต้องไปไปเริ่มต้น
อาชีพอะไรที่มันมันมีการตลาดรองรับมันมีแบรนด์มันมีชื่ออยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ตรงนั้นนะครับคนก็มาซื้อแฟรนไชส์เราเยอะ ใช่ครับ เยอะเลย
คุณยังจำวินาทีที่คุณขับรถหรูกลับบ้านไปหาคุณพ่อคุณแม่คุณได้ไหม

เขาก็ไม่ครับผมผมเป็นรถใครมาครับ

คือที่บ้านยังไม่เชื่อเลยว่าคุณทำธุรกิจเป็นล้านล้านอย่างนี้ได้

ใช่เขาบอกว่าร้อยห้าสิบล้านแล้วปีนี้ปีที่แล้วเท่าไหร่คะ

ล้านปีนี้ร้อยห้าสิบล้านเลย

อันนี้จริงตั้งไว้สูงกว่านั้นครับอันนี้ก็แบบตั้งไว้แล้ว

เบาแล้ว
แปลว่าเรายังสามารถเปิดขายแฟรนไช
ตอนนี้ใครสนใจก็สามารถอยากสร้างอาชีพ

หรือว่าตกงานได้อยู่ใช่ไหม

เปิดขายต่อเนื่องเพราะเป้าหมายแล้วพุ่งชนแน่นอน

ถึงผู้คนเหล่านี้ว่าเออมีอะไรแนะนำเขาบ้างไหมครับ
อันนี้ผมก็จะเอาความคิดส่วนตัวที่พูดที่ผมเนาะ
ผมไม่รู้ว่าใครชอบทำอะไรยังไง
ทำในสิ่งที่เราชอบอย่างเดียวเนี่ยเราได้ความสุข
แต่คนที่เขาอาจจะมาร่วมธุรกิจกับเรา
หรือเขาจะมาจ่ายเงินให้กับเราเนี่ยอาจจะมีน้อยนะครับ
เพราะฉะนั้นผมทำสิ่งในสิ่งที่โลกต้องการ

เพราะฉะนั้นผมก็ได้ทั้งความสุขและได้ทั้งทรัพย์
คือเราก็อยู่ได้นะครับเราก็เลี้ยงตัวเองได้ด้วย

เราอาจจะไม่ได้เป็นคนที่มีต้นทุนสูงหรือบาง
คนอาจจะบอกว่าตัวฉันเนี่ยติดลบเลยก็ตาม แต่ถ้าทุกคนเองมีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจแบบที่คุณออฟเป็น แล้วก็ศึกษาหาความรู้ในสิ่งที่ตัวเองรักและชอบ ใช่
ก็จะสามารถประสบความสำเร็จแบบคุณออฟได้นะครับ ผม ใช่ค่ะ เขาบอกว่าจริงอยู่ว่าการศึกษานะคะ
เป็นใบเบิกทางแต่ว่าความพลังคิดบวก
ความขยันก็จะนำสู่ความสำเร็จได้เหมือนกันนะคะ ครับ

อย่าไปจมปักอยู่กับมันล้มเหลวได้ฮะ
แต่ต้องลุกขึ้นมาแล้วก็สู้อย่าท้อนั่นเองนะฮะ
ครับและนี่นะครับคือเศรษฐีป้ายแดงคนแรกของ
รายการเราเลยนะครับอยากแนะนำให้ทุกคนรู้จักนะครับ
เริ่มมาจากชีวิตที่ติดลบ การศึกษาเพียงแค่ชั้นป หก นะครับ จนวันนี้นะครับคุณออฟนะฮะเป็นเจ้าของธุรกิจแฟรนไชส์นะฮะกว่า เจ็ดร้อย สาขาด้วยวัยเพียงแค่ ยี่สิบหก ปี ครับ ฟังวิธีทำเงินของเศรษฐีรุ่นใหม่กันไปแล้ว มาฟังรุ่นเก่าแต่เก๋าประสบการณ์กันบ้าง
อย่างเฉาก๊วย และถ้าพูดถึงเฉาก๊วยก็ต้องเจ้านี้ที่ครองใจคนไทยมาช้านาน
กับเฉาก๊วยชากังลาว และวันนี้ครับเฉาก๊วยชากังราวตราเพชรนะครับ
มาจัดเต็มอยู่กับเราแล้วครับ ขอต้อนรับคุณเสริมวุฒิสุวรรณ
สวัสดีครับ อุ้ยขออนุญาตเลยนะคะ นี่ค่ะ ไม่คุยเลย
ไม่คุยแล้วชิมเลยเหรอขออนุญาตชิมเลยนะคะเฉาก๊วยชากังราวปกติเราคุ้นชื่อกันดี
อันนี้เป็นเฉาก๊วยชากังราวในน้ำเชื่อม ในน้ำเชื่อมของผมครับนี่เลย

ชาเฉาก๊วยครับ ชาเฉาก๊วยครับ เฉาก๊วยน้ำขิงครับ ของเนยเป็น ในน้ำ
คือเฉาก๊วยชากังราวหลายคนจะรู้กันดีอยู่แล้วว่า
จุดเด่นเอกลักษณ์ของเขาคือความเหนียวนึบเด้งดึง
โอ้โหทำยังไงให้มันมีจุดเด่นมีเอกลักษณ์ได้แบบนี้ค่ะ
ของเราใช้ยางฉุกเว้ยล้วนนะครับเราจะได้ยางของเขาจากใบเนี่ยครับ

แล้วอย่างเฉาก๊วยน้ำขิงที่เนยทานอยู่อะค่ะมันหอมนุ่มชุ่มคอมาก
ดูแบบเพื่อสุขภาพมากมากเลย ด้วยครับ อันนี้ก็เพื่อสุขภาพครับของผม
ครับอันนี้เป็นชาเฉาก๊วยนะครับ สรรพคุณยังไงบ้างครับ
ก็ประโยชน์ของเขาก็คือดับร้อนผ่อนกระหายแก้ร้อนในอะไรพวกนี้นะครับทำนองเนี้ยครับ
อย่างที่บอกว่าเฉาก๊วยเนี่ยทำมาจากยางของต้นเฉาก๊วย
แล้วก็ตระกูลเดียวกับพวกสละแหน่ถูกไหมคะ มันคล้ายคล้ายสละแหน่
อย่างนี้เราสามารถปลูกได้เองในเมืองไทยไหมคะ?
ลูกได้ฮะตอนนี้ผมก็เริ่มปลูกแต่เมื่อก่อนเรามีความเชื่อว่า
เฉาก๊วยเนี่ยต้องเป็นที่ประเทศจีนหรือเวียดนามนะครับ
แต่แต่ตอนหลังนี่ผมไปซื้อที่ประเทศอินโดนีเซีย แล้วก็มาทดลองปลูก ค่ะอืมค่ะ

ตันละสองแสนบาทในการนำเข้ามานะครับ

ข้างเยอะครับค่อนข้างเยอะ อันนี้คือเราซื้อจากต่างประเทศอย่างเดียวซื้อจากต่างประเทศครับ

ไม่น่าเชื่อเลยว่าเฉาก๊วยที่เราเห็นในแบบท้องตลาดทั่วไปน่ะ
เราต้องตูนวัตถุดิบเป็นทีละแบบยี่สิบล้านแบบนี้เลยเหรอคะ
ครับบางฤดูการเราใช้เฉาก๊วยเป็นวันละเป็นตัน

อืมเยอะมาก

งั้นเดี๋ยวขออนุญาตไปนั่งคุยแบบยาวเลยนะครับ
ครับยินดีครับเชิญครับ เชิญค่ะ
รู้เรื่องเฉาก๊วยกันมาแล้วนะครับทีนี้ครับ

ว่าก่อนจะมาขายเฉาก๊วยนี่นะฮะ

ครอบครัวผมนั้นเป็นครอบครัวที่ยากจน
ผมเรียนก็จบแค่ประถมสี่อยู่โรงเรียนวัด
ตอนอายุยี่สิบเอ็ดนะครับก็มีแฟน

ก็เลยทางเจ้านายให้ขับรถ
นักงานขับรถมาขายเฉาก๊วยได้ยังไงคะ คือช่วงนั้นเรามีลูกสองคนนะครับ
ก็ให้ลูกไปทำโรงงานเฉาก๊วยก็บอกกับลูกว่าเมื่อ
ลูกไปทำงานที่ไหนก็แล้วแต่ครับงานทุกสิ่งทุกอย่าง
มันสามารถเป็นอาชีพได้
ให้ลูกจดจำไว้วันหนึ่งลูกอาจจะมาทำจุกล้วยขายก็ได้
ผมก็เลยไปซื้อเฉาก๊วยที่ทรงวาด
ก็มาทำเฉาก๊วยก็ทำมันก็ยังไม่ดีเท่าที่ควร
ก็ปรากฏว่าไปอ่านเจอไอ้วารสารฉบับหนึ่ง
ของชมรมเทคโนโลยีทางอาหารและชีวภาพ
เราก็ลองเอาไอ้ตรงนั้นมาลองมาทดลองทำ
ผสมผสานกับที่ลูกเราไปรู้มา
นะครับก็เริ่มทำได้แต่ก็ ยังขายยังไม่ไม่ดี

อันนั้นคือจุดเริ่มต้นคืออยากหารายได้เสริมแค่วันละ
วันละสองร้อยปรากฏว่าไปขายวันละห้าสิบบาทยังไม่ได้เลย

ก็แรกแรกให้ลูกไปขายขายไม่ได้เอ๊ะเราจะทำยังไงล่ะ ครับ
เราเป็นคนพนักงานขับรถเราก็รู้จักคนเยอะ ตามหน่วย งานราชการ นะครับ อื ม ค่ะ
เราก็เลยเอาเฉาก๊วยใส่ถุงพลาสติกแล้วก็มัด
มัดมัดมัดแล้วใส่เป็นหิ้วหิ้วหิ้วไป แล้วก็ไปขายให้ตามหน่วยงานราชการ ค่ะ
ปรากฏว่าทุกคนไปเจอก็สันหน้า ไม่เอาไม่

ถุงนึงก็ไม่กี่บาทเองค่ะสี่บาทแล้วมันก็เริ่มขายดีขึ้น
ขายดีขึ้นแล้วเราทำรถเข็นตอนหลังก็เริ่มมีการตอบรับที่ดี
แต่อันหนึ่งนะครับการขายสินค้าเนี่ย

ผมก็จะเอาเฉาก๊วยเนี่ยไปขายในงานนะครับ
บางทีบางครั้งวันละสี่ห้าพันบาท
มันเริ่มทำให้เรามีกำลังใจมากขึ้น
วิธีการ วิธีการเนี่ยนะครับเยอะมากเลยนะคะ
ผมเอาต้นเฉาก๊วยผมเชื่อว่าคนที่กินเฉาก๊วยเนี่ย
ส่วนใหญ่ไม่รู้ว่าเฉาก๊วยก็ทำมาจากอะไร จริง
ไม่รู้จักผมก็เอาต้นเฉาก๊วยเนี่ยไปเคี่ยวในงาน
หม้ออันยืน เคี่ยวโชว์ เคี่ยวโชว์เลย
เหมือนได้เห็นว่าโอ้มีมีเซตมีเซตโชว์อะไร
คือพอเที่ยวโชว์เนี่ยคนก็จะเดินเข้ามาดูอะไรเนี่ย
เฉาก๊วยครับอ้าวมันหน้าตาเป็นอย่างนี้เหรอ
กลับมาชมกันต่อกับของหวานสุดคลาสสิก

และเรื่องราวไม่ธรรมดากว่าจะมีวันนี้กันครับ
วิธีการเนี่ยนะครับ ค่ะ ผมเอาต้นเฉาก๊วย
ผมเชื่อว่าคนที่กินเฉาก๊วยเนี่ยส่วนใหญ่ไม่รู้ว่าเฉาก๊วยก็ทำมาจากอะไร

ไม่รู้จักผมก็เอาต้นเฉาก๊วยเนี่ยไปเคี่ยวในงานหม้ออันยืน
โชว์เลย เคี่ยวโชว์เลย
เหมือนได้เห็นว่า โอ้มีมีเซตมีเซตโชว์อลัง
คือพอเที่ยวโชว์เนี่ยคนก็จะเดินเข้ามาดูอะไรเนี่ย

ก๊วยครับเอ้ามันหน้าตาเป็นอย่างนี้เหรอ
ทุกคนก็ลองกินพอกินปุ๊บเริ่มเป็นที่รู้จักเริ่มติดใจ
จากวันหนึ่งที่เราขายได้สี่ห้าพันบาทนะครับ
มันก็สูงขึ้นเรื่อยเรื่อยลูกค้าเราเริ่มมีมากขึ้นเรื่อยเรื่อยครับ
พอเราทำเราไปงานศิลปหัตกรรมที่จังหวัดลำพูนนะครับ
งานนั้นเป็นจุดเปลี่ยน จุดเปลี่ยนชีวิต
เอ๊ะเรามาทำเฉาก๊วยดีกว่ามั้งถ้าเราทำงานราชการด้วย
งานราชการก็จะเสียไอ้ธุรกิจที่จะทำก็จะเสีย
มันไม่มีอันอันหนึ่งอันใดที่จะ

เข็นเฉาก๊วยขายได้ประมาณสองเดือนนะครับ
เรายังไม่รู้เลยว่าจะตั้งชื่อเฉาก๊วยอะไรดี
แต่แอบรู้มาค่ะว่าชื่อเฉาก๊วยซากังลาวตาเพชรเนี่ย

เพราะว่ามีที่มาเพราะว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์

คือตอนนั้นเราทำเฉาก๊วยออกมาผมก็ใช้ชื่อเฉาก๊วยเฉาก๊วยเกษตร

แล้วมีอยู่วันนึงเราจะใช้ชื่ออะไรดีนะ
ขับรถผ่านสารเจ้าพ่อหลักเมือง

ชากังลาวเนี่ยมันเป็นชื่อเก่าของจังหวัดกำแพงเพชร
ก็เลยตั้งชื่อว่าเฉาก๊วยชากังลาวตั้งแต่นั้นมา

ว่าตราเพชรก็มาจากกำแพง

ที่ทำให้เฉาก๊วยชากังราวตาเพชร

คือตอนนั้นเราไม่รู้นะครับว่าท่านขอเอ่ยชื่อท่านนะครับ

ท่านพลเอกโอภาษโพธิแพทย์
ท่านเขียนในคอลัมป์เที่ยวไปกินไป
ตอนนั้นไปขายอยู่ที่จังหวัดพยาว
กำลังขายอยู่เอ๊ะวันนี้เฉาก๊วยเราทำไมขายดี
ขายดีผิดปกติคนเยอะเลย มีคนรุมเลยครับ
ก็มีลูกค้าหลายคนพูดมาอ้าวลงหนังสือพิมพ์นี้เหรอ
เราก็อ๋อครับครับครับตอนนั้นเรานึกว่าลงหนังสือพิมพ์ท้องถิ่น

ปรากฏว่าอีกคนมาเนี่ยลงหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ โอ้โห

งงจนกระทั่งมาถึงบ้านเขาเอาหนังสือพิมพ์ไทยรัฐมาให้ดู
ไทยรัฐเที่ยวไปกินไปพลเอกโอภาสโพธิแพทย์
เขียนเราประทับใจมากว่ามันเป็นเฉาก๊วยที่อร่อยไม่เคยกินที่ไหนมาก่อน
และนี่คือเส้นทางกว่าจะมีวันนี้นะครับของชาวก๊วยชากังราวตราเพชร

เริ่มต้นจากความกล้าทดลองและลงมือทำทันทีนะครับ
จากที่ฟังลูกชายเล่าเรื่องการทำเฉาก๊วย คุณนางก็มาทดลองทำนะครับ
ลองผิดลองถูกจนกระทั่งทำออกมาขายดิบขายดีแบบวันนี้นะครับ
ถ้าไม่มีจุดเริ่มต้นในวันนั้นก็จะไม่มีเฉาก๊วยชากังราวในวันนี้ครับ

พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ เวลาดี สี่โมงเย็น

สวัสดีครับ